ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น

ความสามัคคีของคนในครอบครัว

ล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าร่างกายจะต้องเผชิญกับความยากลำบากด้วยความอ่อนล้าและอ่อนแรง
แต่ผู้หญิงคนหนึ่งกลับสู้ด้วยหัวใจอย่างสุดกำลังเพื่อทุกคนในครอบครัว
อะไรคือแรงผลักดันให้เธอสู้
เราไปชมเรื่องราวนี้พร้อมกันครับ
ชื่อสำรานนาลี ครอบครัวมีอยู่กันห้าคน
มีตามียาย
ลูกสาวชื่ออุ้มทำก่อสร้าง
ก็มีหลานชื่อน้องแพลว
แล้วก็ชื่อไข่มุกเป็นลูกปุ้ม
แล้วก็ชื่อต้นข้าวเป็นลูกขอลูกสาวคนเล็ก
แต่ก่อนก็ทำก่อสร้างค่ะฉะเชิงเทราชลบุรีระยอง
ย้ายมาอยู่กับลูกสาวหวังจะมาทำกินอยู่นี่

งานอะไรเราก็ได้ทำทีนึง
ค่ะก็ไปทำกับยายช่วยกัน

เวลาปูนก็มาช่วยยายทำอย่างยาย
ไปทุกวันเขาจ้างก็ไปทุกวันเหนื่อยก็ทำ
ยายสำรานเนี่ยเขาทำงานละเอียด

ทีนี้เขาก็ไม่ค่อยมีแรง
หนูเองทำงานกับแม่ก็เคยเห็นแม่วูบ
บางทีก็ทำไปก็เป็นลมไปเหมือนกัน
เพราะว่าร่างกายเราก็ไม่ค่อยจะดี
วันนั้นทำฉาบปูนแกแบบขึ้นปูนแล้วมันวืบ
ก็บอกให้แกพักสงสารแกบอกแม่พักเถอะถ้าทำไม่ไหวก็ก็หยุด แต่แกส่วนมากแกไม่หยุดเดี๋ยวไม่มีใครจ้าง ถ้าเราทำอย่างนั้นให้หัวหน้าเห็นน่าจะไม่จ้างแก
แบบนั้นแหละ เราเข้าใจเจ้าของว่าเขาจ้างเราเขา

ถ้าเราทำเล่นทำหัวก็ไม่มีกำไร

ถ้ากลับมาเราก็ต้องมานอนสม

หมดแรงเพราะเราเอาเงินแรงตรงนั้นไปทำงาน

ผมวิ่งหายาหาอะไรให้กินอยู่เรื่อยตลอด

เพราะเราไม่มีเงินไม่มีทุนไม่มีอะไรจะกิน

ฉะนั้นเราก็ต้องอดทนต่อสู้

แล้วจะบอก

เราเดินไม่ไหวหรอก งานก่อสร้าง
วนี้มันไม่มี มันก็ต้อง

เจริญหน่อยเขาถึงจะทำ

บางทีน้ำมันหมดก็ช่วยกันจูงของตายาย
ช่วยกันจูงกว่าจะถึงบ้าน

เมื่อสองปีที่แล้วงานก่อสร้างมันก็ไม่ค่อยมี

แล้วก็ทำแล้วมันก็ขาดทุน
น้ำแห้งมั่งมันแรงมั่ง
หน้าฝนน้ำก็ท่วม

มันก็ไม่ได้ดีอะไรสักอย่างเลย

คือว่าได้ยินโควิดเนี่ย
ก็เลยได้เออผู้รายได้น้อย

หมื่นห้าหมื่น
ก็หมูสิบเอ็ดตัว

แต่ไม่มีเงินค่าอาหาร

แต่ว่าถึงเวลากลับอะ

เราก็ยังจะต้องเป็นหนี้เขาอีก

เขาจ้างไปทำยายก็ไปทำ

มันก็เพียมันอ่อนเพลีย

ก็บอกว่ายายถ้าไม่ไหวก็หยุดก่อนก็ได้
เขาก็บอกว่าไม่ได้เดี๋ยวจะไม่มีอะไรกินกัน
หนูก็คิดว่าน่าจะช่วยหาเงินนะคะ

หนูเคยกินไข่วันละสามมื้อ ติดกันสองอาทิตย์
เพราะว่ายายเขาไม่มีเงินค่ะ
ยายก็ต้องเก็บไว้ให้หลานไปโรงเรียน

บางทีไม่มีก็ให้หลานหยุดโรงเรียน
เพราะหางานก่อสร้างไม่ได้

ก็จะพยายามให้เขาเรียนให้สูงที่สุด
ให้เขาขึ้นมสี่แล้วให้เขาพยายาม
จะพยายามหาทุกวิถีทางให้ลูกได้เรียน
ตอนนี้มีเงินสักก้อนหนึ่งก็อยากจะขุดสระ
เลี้ยงปลาทำอาชีพที่มันมีราย
ได้มีเงินเข้ามาในครอบครัว
จะได้เก็บเงินส่งธนาคารทุกปี

อีกส่วนหนึ่งก็อยากให้ลูกเขาได้ไปขายของ

หลานหวังให้เขาเรียนให้จบ
ให้เขาเลี้ยงตัวก็ได้ยายก็พอจะดีใจแล้ว
ขอต้อนรับครอบครัวของคุณยายสำราญจากจังหวัดพิจิตรนะครับ

เหนื่อยค่ะ
ยายทำก่อสร้างมาตั้งแต่กี่ปีมาแล้วครับเนี่ย
เกือบสามสิบปีแล้วค่ะยี่สิบปีเกือบสามสิบ
มันคืออาชีพหลักเลยที่ยายเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงลูกจนโตเนี่ยนะครับ

ยายมีหน้าที่อะไรครับเวลาก่อสร้าง
ตั้งแต่กรรมกรถึงช่าง
โถยายปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วนะ

ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยสบายเลย
ทำงานตั้งแต่เด็ก
ปีบอกว่าไม่เคยสบายเลยในชีวิต
คือถ้าวันไหนหยุดก็คือวันนั้นก็คือวันอด

บอกทำวันหนึ่งนะแล้วกลับไปบ้านนอนสมไปสามวัน
มันปวดเมื่อยตามตัวเนี่ยปวดไปหมดเลย

แล้วก็หาข้าวหาน้ำให้เขากิน
ทำไมต้องทุ่มสุดตัวขนาดนั้นครับยาย
ยายทำงานยายก็อยากให้เขารักอยากให้เขาได้กำไร
พอเราทำดีเขาจะได้มีคนมาจ้างเรา

ผมเห็นนะในเรื่องราวนั้นน่ะสองคนตายายที่ภาพนั้นน่ะ
ที่ดูแล้วแบบไม่ไหวแล้วอะ
ตอนไม่มีงานเราก็ออกหางานทำ

ประมาณห้าหกกิโลเจ็ดกิโลนะคะ

บางทีต้องรับเด็กไปโรงเรียนส่งไปโรงเรียน
ก็กลัวมารับหลานไม่ทันเราก็ชวนกันเดินไป

เข็นสองคนตายายกว่าจะถึงบ้าน

เพราะเราเกิดมาจน ยายแล้วอย่างนี้ครับจริงอะพอพอไม่มีงาน

เวลาแรงเขาก็เอาดูดไปทำนาหมด เราก็ไม่มีจะปลูกผัก ยามฝนน้ำก็มาท่วม
แล้วยายทำยังไงแก้ปัญหากันยังไงอะครับ
ก็ต้องไปหากู้ยืมเขาถ้าไม่มีอาหารหมูเราก็ไปเซ็นเขา
ไม่มีให้ลูกหลานไปโรงเรียนเราก็ไป

อาหารเขามาให้หลานกิน
รู้สึกยังไงที่ยายทำงานหนักขนาดนี้
รู้สึกว่าสงสารเขาในชีวิตอาจจะมีเป็นเสาหลักให้ครอบครัว

เคยบอกเขาบ้างป่ะตอนหลังเนี้ย เคยพูดกันไหม?

บอกไม่ อย่าทำมากบอกว่าเป็นห่วง

สิ่งที่มันอยู่ในใจของตาแล้วเห็นว่าผู้หญิงคนนี้ก็เหนื่อยเพื่อครอบครัวแล้วดูเรื่องราวไปแล้วเนี่ย
วันนี้ตาอยากจะบอกอะไรกับคุณยายสำรานตาพูดกับเขาเลยครับ
ยายไม่ต้อง ไม่ต้องทำงานหนักนะ

เพราะว่าตาก็จริงตอนเคยเป็นเสาหลักเหมือนกัน

มันจะ ฟังฟางอยู่ข้างข้างเดียวนี่แหละมันจะฟางอยู่
แต่ผมก็ทนทำ

ไก่ตัวนั้นน่ะมันเป็นอะไรทำไมมันมันออกออกเข้าเข้าออกเข้าเข้าแกก็ยืน
ข้างนั่นแหละ หนูก็เลยแบบมันเป็นอะไรอะตาเดี๋ยวหนูดูให้เป็นอะไร ก็หนูเห็นงูมัน
ชูอยู่อย่างเงี้ย ใช่แผ่แล้ว แผ่แม่เบี้ย

นี่ งูอยู่ตรงนี้ ใช่ ใช่

ไก่มันเห็นงู ใช่ใช่ ไก่มันก็ก็กลัว

ตาเดินออกหนีงู กลัวงู

นั่นแหละแต่หนีก่อน ดีว่าไม่ หนีก่อน

ตามปูนให้แม่ ตามปูนก็คือหมายถึงหิ้วด้วยแบกด้วยอะไรอย่างนี้

ปัญหาในเรื่องแขนข้างไหน ข้างขวา ข้างเนี้ยจ้ะข้างขวา

ก็ ตอนประมาณห้าหกขวบหนูตก ตกโอ่ง
สมัยก่อนบ้านมันสูงแล้วคุณตาบอกให้ให้ไปเก็บผ้าหลังโอ่ง

ปีน ใช่ ไปเก็บแล้วคราวนี้มันลื่น
ฝนกำลังปล่อยเม็ดลื่นตกลงมา

ลงไปเลยแล้วแขนลงลงก่อน ก็เลยเสียมาเลยจ้ะ
ก็เลยมีปัญหาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา

แล้วตอนนี้ยังดูแลยังไงอะลูกหนูแขน

แต่ว่ามันงานหนักมันก็ไม่สามารถทำได้

เป็นงานเบาอะไรอย่างนี้ก็สามารถยังพอช่วยกันได้

ปุ้มยังยังมีอาชีพเสริมอีกไหม
ก็คือเอาผักจากสวนที่พ่อเก็บให้
แม่เก็บให้ก็เอาไปวิ่งขายตามหมู่บ้าน

เอาซาเล้งจ้ะจะมีซาเล้งของพ่อเขา

ขายถามเขาว่าเอาผักไหมเอาผักไหมจ๊ะผักไหมจ๊ะ
ใส่ถุงไปเลยอย่างนี้ใช่ไหมกำไปไหม
กำไว้กำเป็นมัดแล้วก็วางวางให้เขาเลือก
แต่ส่วนส่วนแตงส่วนมะเขือเนี่ยจะใส่เป็นถุงไว้อะจ้ะ

ก็มีถั่วฝักยาวมีบวบ มีแตงกวาแล้วก็มีมะเขือ

ปุ้มจริงแล้วปุ้มความฝันของปุ้มคืออะไร?
อยากให้ตัวเองแบบ มีงานมีอาชีพอะไรที่มั่นคงแล้วทำให้เขาสบายได้
ไม่อยากให้เขาลำบากแบบนี้อีกแล้วค่ะ
แพลวปีนี้กี่ขวบแล้วลูก

ช่วยยายค่ะแบบล้างถ้วยล้างจานตอนเขากลับมาเย็นๆนะคะ
แล้วก็ช่วยเก็บคอกหมูค่ะ
แล้วก็จะช่วยหารายได้เข้าบ้านค่ะ
ก็คือจะไปสมัครเป็นมะคุเทศค่ะ
หนูไปทำมะกุเทศได้ไงแล้วหนูไปเรียนช่วงไหนอะ
ก็จะไปช่วงเสาร์อาทิตย์อะค่ะ

ก็จะได้จากนักท่องเที่ยวค่ะ

เหรอเคยได้เยอะที่สุดเท่าไหร่

สงสารค่ะเขาไปทำงานแล้วกลับมาเขานอนทรุดไปหลายวันเลยค่ะ

ก็จะช่วยบีบให้เขาค่ะบีบนวดอย่างนี้ค่ะ
จ๋าวันนี้ที่มารายการของเราจริงแล้วเป้าหมายของเราคืออะไรครับ
อยากมีทุนไปต่อชีวิต
อยากขุดสระเลี้ยงปลา
อยากให้เรามีรายได้เสริม
ไปใช้หนี้เขาพอละปี
อีกส่วนหนึ่งอยากให้ลูกเอาไปค้าขาย
พอมีรายได้เข้ามาจุนเจีย

ก็คือสองเป้าหมายด้วยกันในวันนี้นะครับ

ความรักคือลมใต้ปีกที่คอยพยุงครอบครัวให้สู้ไปด้วยกัน
และวันนี้ครับครอบครัวของคุณยายสำราน
ก็มาขอสู้ด้วยความรักที่ทุกคนมีให้กัน
ช่วงหน้าเรามาเอาใจช่วยครอบครัวของยายสำราญจากจังหวัดพิจิตร
ให้สามารถพิชิตโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
เพื่อคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ

ของคุณยายสำรานจากจังหวัดพิจิตรนะครับ
จะมากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องเพียงสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
สี่ข้อหนึ่งล้านบาทในวันนี้นะครับ
ถึงได้บอกว่าครอบครัวต้องร่วมแรงร่วมใจกัน

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญคุณยายสำรานมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
ยายจ๋าเคยดูรายการเราไหม

วันนี้ยายต้องมาตอบคำถามเองแล้วนะ

เพราะว่าคำถามทั้งหมดมีด้วยกันห้าเรื่อง
ในห้าเรื่องนี้ถ้ายายถนัดเรื่องไหนยายเลือกเลยนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งน้ำแข็งใส
เรื่องที่สองสถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดพิจิตร
เรื่องที่สามบัวขาวบัญชาเมฆ
เรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้าสรพงษ์ชาตรี
บ้านของเราค่ะ
เรื่องบ้านของเราครับ
จ๋าบ้านนี้อยู่มากี่ปีแล้วครับ

เรียกได้ว่ารู้ทุกซอกทุกมุมของบ้านหลังนี้เลยไหม
ยายรู้ที่ตรงนี้หมดทุกซอกทุกมุมหรือยัง

ห้องนอนกับห้องพระค่ะ
ดูที่พื้นจะเห็นว่าปูด้วยเสือน้ำมันสีเขียวเหรอครับ
ใครเป็นคนซื้อมาเสียน้ำมันนี้

ยายเป็นคนไปซื้อมาชอบสีเขียวเหรอครับ

เคยสังเกตที่ลายบนเสือน้ำมันนี่ไหม

แล้วยายบอกว่ายายไปซื้อเองแล้วเลือกเองด้วยนะ

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
วดลายเสือน้ำมันในพื้นที่สีแดงนี้มีดอกไม้ทั้งหมดกี่ดอก

ตัวเลือกที่สองสิบสองดอก
ตัวเลือกที่สามสิบสี่ดอก
และตัวเลือกที่สี่สิบหกดอก
ยายตั้งใจมาตอบบ้านของเราจ้า
ยายเลยดูทุกอย่างที่อยู่ในบ้านค่ะ
มีรูปยันรูปพระรูปผีเสื้อพื้นก็ดูจ้ะ

ถ้าพร้อมแล้วคุณยายเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ
ตัวเลือกที่สี่ค่ะ สิบหกดอกค่ะ
ตัวเลือกที่สี่สิบหกดอกครับ

ผมขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ

ยายยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่อง ก็คือเรื่องน้ำแข็งใส สถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดพิจิตร
บัวขาวบัญชาเมฆและสรพงษ์ชาตรี
ยายจะเลือกเรื่องไหนให้กับคุณตาครับ

ขอเชิญคุณตามาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

คุณยายเลือกเรื่องบัวขาวให้นะครับ

เพราะฉะนั้นคุณตาเป็นแฟนของพี่บัวขาวไหม

ติดตามเชียร์บัวขาวมานานแค่ไหนแล้วครับ

แล้วพอที่จะทราบประวัติของเขาบ้างไหมครับ

ข้อมูลใดต่อไปนี้ไม่ใช่ข้อมูลที่ถูกต้องของบัวขาวบัญชาเมฆ

แสดงภาพยนตร์ไทยเรื่องสมุไรอโยธยา

ร้อยโทสมบัติบัญชาเมฆ
ตาเป็นแฟนบัวขาวมาตั้งแต่อายุห้าสิบ

เขาชกทุกไฟล์ก็ดูทุกไฟล์ครับ
ขอตอบข้อสองเคยเป็นนักฟุตบอลของสโมสร ฟุตบอลอาแบท
ตัวเลือกที่สองเคยเป็นนักฟุตบอลของสโมสรฟุตบอลอาร์แบ็คครับ

ตายังไม่หมดหน้าที่ จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ให้น้องแพลว น้องแพลว

คือเรื่อง น้ำแข็งใส
เรื่องสถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดพิจิตร
และเรื่องสรพงษ์ชาตรี
สถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดพิจิตรครับ
สถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดพิจิตรนะครับ

เชิญน้องแพลวมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ที่ท่องเที่ยวที่ใกล้บ้านเราที่สุดคือ

บอกว่ามีสถานที่ดังเยอะมากเลยใช่ไหมลูก
พอจะรู้จักที่ไหนบ้างนอกจากป่ากระเจียว
ท่าหลวงเคยได้ยินไหม
จริงแล้ววัดท่าหลวงเนี่ยก็คือเป็นวัดเก่าแก่
ที่มีพระพุทธรูปคู่บ้านเมืองประดิษฐานอยู่
นั่นก็คือหลวงพ่อเพชรนั่นเอง
สิ่งที่เราจะถามก็คืออยู่ที่วัดท่าหลวงนี่แหละลูก
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
วัดท่าหลวงตั้งอยู่บนถนนอะไร

พอมาเจอคำถามสถานที่ท่องเที่ยวอื่นก็

และขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ

อีกหนึ่งคนที่จะต้องขึ้นมาต่อชีวิตก็คือ

แล้วหนูจะเลือกเรื่องไหนให้แม่ปุ้มขึ้นมาต่อชีวิตครับ

ขอเชิญแม่ปุ้มมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

มีมีเครื่องมันอะ

อาชีพของเรานะพร้อมไหม

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
เครื่องน้ำแข็งใสทั้งนั้นเลยจ้ะ
แต่อันนี้ผมไม่ค่อยเจอแล้วก็ไม่เห็นมานานแล้ว
ขูดน้ำแข็งอะ จ้ะ ที่บ้านยังใช้อยู่ไหม

ทำออกมาแล้วจะเป็นอย่างนี้นะฮะคุณผู้ชมครับ
ถ้วยก็ว่ากันไปแต่ต้องการผู้ช่วยไหม

แพลวเชิญครับมาเป็นผู้ช่วยลูก

ตักเครื่องเคยแล้วเนอะ
เอาล่ะวันนี้นะฮะโจทย์สำหรับข้อนี้ก็คือ
ทำน้ำแข็งใสจำนวนหกถ้วยภายในเวลา สามนาที
ก็ถนัดเรื่องน้ำแข็งใสอยู่ค่ะ
ก็ดีใจที่ได้ตอบเรื่องน้ำแข็งใส
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
ระวังมือด้วยนะจ๊ะ ระวังมือด้วยนะ เออเออเออไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆโอ้ออกดี

มือด้วยนะจ๊ะ ช่วยแล้วนะครับ
นาทีนะครับหกถ้วยนะครับเอาเลือกเอาก้อนที่เราถนัดมือระวังนะ ระวังมือด้วยนะจ๊ะ
มันไม่ลงถ้วย บอกเอา ถ้วยที่สี่แล้วนะครับ
ระวังมือนะคุณ สมาธิดีๆครับระวังมือ
ระวังมือน่ะค่ะ
คุณ ได้ไหมได้

ได้แล้วครับหนึ่งถ้วย

คุณผู้ชมครับครบแล้วสี่ข้อนะครับ

ครอบครัวของคุณยายสำราญจากจังหวัดพิจิตรนะครับ
จะสามารถพิชิตโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อแล้วคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่

คุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้เป็นวินาทีที่สำคัญที่จะตัดสินอนาคตครอบครัวของคุณยายสำราญนะครับ

ว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไรมา

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
และเรายังมีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเรา
จากการตอบถูกในแต่ละข้อนะครับ
จะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
ภายในตู้โบนัสสี่ตู้จะประกอบไปด้วย

และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้

ก็ยังมีโบนัสอย่างที่บอกเอาไว้นะครับ

ถ้าพร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่องบ้านของเราครับ
พอมีงานต่อเติมงานอะไรแล้วก็ได้ทำทีนึง
ไปทุกวันเขาจ้างก็ไปทุกวัน
ตอนนี้มีเงินสักก้อนหนึ่งจะได้หมดหนี้เขา
อีกส่วนหนึ่งก็อยากให้ลูกเขาได้ไปขายของหลาน
หวังให้เขาเรียนให้จบให้เขาเลี้ยงตัวก็ได้ยายดีใจแล้ว

วดลายเสือน้ำมันในพื้นที่สีแดงนี้มีดอกไม้ทั้งหมดกี่ดอก
ตัวเลือกที่สี่ค่ะสิบหกดอกค่ะ

แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะลุ้นเงินล้านต้องถูกทุกข้อเท่านั้นนะครับ

เพราะลวดลายบนเสือน้ำมันบริเวณพื้นที่ที่วงกลมนี้มีดอกไม้ทั้งหมดสิบหกดอกนะครับ

ครอบครัวของยายสำรานนะครับจากจังหวัดพิจิตรได้รับทุนไปต่อชีวิต ห้าพัน บาทและกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก
ก

ก็บอกให้แกพักสงสารแกบอกแม่พักเถอะ
ก็จะพยายามให้เขาเรียนให้สูงที่สุดให้เขาขึ้นมสี่แล้วให้เขาพยายาม

ทำน้ำแข็งใสจำนวน
อุ้มทำได้หรือไม่ได้ครับ
ถ้าจะลุ้นหนึ่งล้านข้อนี้ต้องทำได้นะ

น้องปุ้มนะครับใช้เวลาไปทั้งสิ้น สองนาทีห้าสิบแปดวินาทีครับตอนนี้ครอบครัวของคุณยายสำราญจากจังหวัดพิจิตรนะครับได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทและกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่ง
ดอกเป็นสองดอก

ผมจะเลือกเฉลยจากเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดพิจิตรครับ
หนูก็คิดว่าน่าจะช่วยหาเงินนะคะ

หนูเคยกินไข่วันละสามมื้อ

เพราะว่ายายเขาไม่มีเงินค่ะ

ยายถ้าไม่ไหวก็หยุดก่อนก็ได้
เขาก็บอกว่าไม่ได้เดี๋ยวจะไม่มีอะไรกิน

วัดท่าหลวงตั้งอยู่บนถนนอะไร

เงินรางวัลจะเพิ่มเป็นหนึ่งแสนบาททันที
แล้วเราไปลุ้นหนึ่งล้านบาทในข้อที่เหลือนะครับ
ถ้าจะลุ้นหนึ่งล้านข้อนี้ต้องผ่านให้ได้ก่อนนะครับ

ถูก

ตั้งอยู่บนถนนบุษบาครับ
เราอาจจะพลาดในการลุ้นเงินล้านนะครับ

จะสามารถคว้าเงินแสนกลับไปบ้านได้หรือไม่
จากเรื่องสุดท้ายในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ก็คือเรื่องบัวขาวบัญชาเมฆครับ

ฉาบปูนกัดอะไรเขาเนี่ยดีกว่าผม

ทีนี้เขาก็ไม่ค่อยมีแรง
ห่วงผมวิ่งหายาหาอะไรให้กินอยู่เรื่อยตลอด

เพราะเราไม่มีเงินไม่มีทุนไม่มีอะไรจะกิน

ข้อมูลใดต่อไปนี้ไม่ใช่ข้อมูลที่ถูกต้องของบัวขาวบัญชาเมฆ
ขอตอบข้อสองเคยเป็นนักฟุตบอลของสโมสรฟุตบอลอาแบท

ถูก ถูก ถูก

ถูกถูกถูก

ยศปัจจุบันคือร้อยโทสมบัติบัญชาเมฆ

ศของพี่บัวขาวปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นยศร้อยตรีอยู่
ครอบครัวของคุณยายสำราญจากจังหวัดพิจิตรนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่
กุญแจต่อชีวิตสองดอก
ยังมีโบนัสหลังตู้รออยู่นะครับครอบครัวของเราได้สิทธิ์เลือกกุญแจต่อชีวิต
วันนี้ได้ถึงสองดอกด้วยกันตอนนี้ครอบครัวต้องตกลงกันก่อนครับว่า
กุญแจต่อชีวิตดอกที่หนึ่งจะเป็นใครครับ
น้องปุ้มครับ และกุญแจดอกที่สองเป็นใครครับ
แพลวครับ ตอนนี้ทั้งสองคนจะต้องเลือกลูกกุญแจเพื่อไปไขแม่กุญแจของเขา

กุญแจสองดอกมีเวลาไขทั้งสิ้นดอกละยี่สิบวินาทีนะครับ
สองดอกรวมเป็นสี่สิบวินาทีใช้สี่สิบวินาทีต่อไปนี้ให้มีประโยชน์มากที่สุดนะครับ

จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
และโบนัสหลังตู้หมายเลขสามคือ ข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมครับ
ยังเหลือตู้โบนัสหมายเลขหนึ่งนะครับ
ว่าจะได้โบนัสหลังตู้กลับไปบ้านเท่าไร
และโบนัสหลังตู้หมายเลขหนึ่งคือ ห้าพัน

มาดูตู้โบนัสหมายเลขสองซิว่าจะมีโบนัสหลังตู้อยู่เท่าไหร่นะครับ
โบนัสหลังตู้หมายเลขสองก็คือหนึ่งหมื่นบาทอยู่นี่เองนะครับ
และตู้โบนัสหมายเลขสี่ครับ หลังตู้ก็คือ ห้าพันบาทครับ
เอาละครับตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับครอบครัวของคุณยายสำราญจากจังหวัดพิจิตรนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตทั้งสิ้นในวันนี้นะครับหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
พร้อมกับข้าวสารอีกหนึ่งร้อยกิโลกรัม
คุณผู้ชมครับนก มักจะโบยบินเป็นฝูง
ไม่ว่าจะบินไปไกลแค่ไหนก็ไม่เคยทิ้งกัน
เช่นเดียวกับครอบครัวของคุณยายสำรานที่ไม่ว่า
จะลำบากแค่ไหนก็พร้อมที่จะสู้ไปด้วยกัน
เรามาช่วยกันเติมพลังให้ครอบครัวของคุณยายสำราน
ให้เดินหน้าต่อไปด้วยทานน้ำใจจากคุณผู้ชมคนละเล็กละน้อยนะครับ
ผมเชื่อว่าหลายคนที่พอจะมีกำลังแล้วอยากจะช่วยในครอบครัวของคุณยาย
เชิญเลยครับขอบพระคุณล่วงหน้านะครับ
และวันนี้ขอกราบขอบพระคุณครอบครัวคุณยายสำรานมากนะครับ
มาในรายการของเราขอให้คุณพระคุ้มครองและมีแต่สิ่งดีเข้ามานะครับ

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อ
ที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิต
วันนี้หมดเวลาลงแล้วผมชายามิดชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
เรื่องที่ไม่เล็กของเด็กที่โรงเรียน

เฮ้ย ไฟไหม้
ไปอึใส่พื้นเนี่ยครับเขาก็ไม่ค่อยอยากจะล้างกันเท่าไหร่ครับ

ต้องมาร่วมใจกันสู้เพื่อโรงเรียน
ติดตามความสนุกสนานและความสามัคคีของครูและเด็กนักเรียน
ตลอดเดือนพฤศจิกายนนี้ในเกมต่อชีวิต